อัปเดตกันหน่อยกับสถานการณ์การติดโควิดของคนในวงการนะคะ
อย่างกรณีของพี่สมรักคำสิงค่ะ
ลูกสาวเขานี่นะคะน้องเบสค่ะได้มีการโพสต์
ในเรื่องของไทม์ไลน์แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดต่างของคุณพ่อนะคะ

ลูกสาวพี่สมรักคำสิงออกมาประกาศบอกว่า
คุณพ่อของเธอติดโควิดหลังจากที่เข้ารับการตรวจ
เมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
ไทม์ไลน์แบบละเอียดยิบเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนผลการตรวจของน้องเบสเองนะคะรวมไปถึงตรงแฟนนุ่ม
แล้วก็น้องชายนะคะผลออกมาคือเป็นลบไม่พบเชื้อค่ะ
ตอนนี้ย้ายคุณพ่อสมรักไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง
เพื่อรอรถโรงพยาบาลมารับแล้วนะคะคือแยกกับครอบครัวเรียบร้อยแล้ว
ตัวเธอเองรวมไปถึงคนในครอบครัวก็ย้ายไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง
ไม่ต้องเจอกันนะคะส่วนทางด้านอีกบ้านหนึ่ง
นาย่งเชิญยิ้มทันทีที่ทราบข่าวว่าพี่สมรักติดโควิดนะคะ
คือนาย่งก็ได้ร่วมงานกับพี่สมรักเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เตรียมเข้ารับการตรวจหาเชื้อต่อไป

ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะน้องแบงค์ทิตินะคะ
พระเอกหนุ่มที่เรารายงานข่าวกันไปแล้วเมื่อวานนี้

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเผยผลตรวจหาเชื้อแล้ว
พบว่าตรวจเจอเชื้อตายนะคะ
คือเชื้อตายเนี่ยคือก่อนหน้าที่ต้องบอกว่าน้องแบงค์ทิติเนี่ยเคยติดโควิดมาแล้วครั้งหนึ่ง
รักษาหายไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าตัวเชื้อตายเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายนะคุณผู้ชม
แต่ว่าไอ้เชื้อตัวนี้มันไม่สามารถแพร่เชื้อแล้วก็กระจาย
จะไม่สามารถติดต่อกันได้นะคะ
แล้วก็ไม่มีการติดเชื้อใหม่ในปัจจุบันด้วยค่ะ
แต่เพื่อความมั่นใจแบงค์จะไปทำการตรวจซ้ำอีกครั้งนะคะ
แล้วก็แบงค์เองก็ยอมรับความผิดพลาดครั้งนี้ด้วยนะคะ

จะมีการเดินทางไปติดต่อกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะ

แล้วก็อยากจะขอโทษชาวเชียงใหม่ชาวลำพูน
รวมไปถึงทุกคนที่ได้รับผลกระทบ
จากการกระทำของเขาในครั้งนี้ด้วยนะคะ

ก็ต้องมีน้ำใจของวงการบันเทิงติดตามกันด้วย

เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยข้อมูลจากเพจ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากค่ะ
ร่วมบริจาคเครื่องช่วยผลิตออกซิเจนนะคะ
จำนวนสิบเครื่องไปให้กับผู้ป่วย
ตามโรงพยาบาลต่างด้วยนะคะ

ตอนนี้ทุกภาคส่วนเนี่ยก็ช่วยกันสุดเลยล่ะค่ะ